ส่วนช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์
พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนเลยนะคะ

เขามีการแข่งขันรำวงย้อนยุคสนุกมาก

ติดตามบรรยากาศสดได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดแม่ฮ้อยเงินจังหวัดเชียงใหม่เชิญค่ะ

ชาวบ้านชุมชนแม่หอยเงินค่ะก็ร่วมกันแห่ไม้ค้ำสลี
เพื่อเตรียมที่จะทำพิธีถวายเป็นพุทธบูชาคำจุนศาสนาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขบวนแห่ไม้ค้ำสลีของชุมชนบ้านแม่ฮ้อยเงินชุมชนคุณธรรมพลังบวรนะคะ
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันแห่ไปตามถนนในหมู่บ้าน
นำขบวนด้วยรำวงย้อนยุคขบวนต้นเทียนขบวนตุงนักศัตริย์
ตุงไส้หมูและตุงล้านนาตามมาด้วยขบวนไม้ค้ำสลี
ไปยังต้นศรีมหาโพด้านหน้าวัดแม่ฮ้อยเงิน
เพื่อเตรียมนำไปคำต้นศรีมหาโพตามประเพณีปฏิบัติที่สืบทอดกันมายาวนาน
ในวันพญาวันหรือว่าวันขึ้นปีใหม่เมืองนะคะ
ก่อนจะทำพิธีถวายเป็นพุทธบูชาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับการตันไม้สลีนี่เนื่องด้วยว่าเป็นปฏิบัติกุศโลบายในการที่ทำอย่างที่มันร่วมร่วมกันทั้งหมู่ไม่ค้ำก็หมายถึงว่าการค้ำยันช่วยกันค้ำจูพระพุทธศาสนาต้นโพก็เป็นต้นหนึ่งที่ ประวัติทางพุทธศาสนาอยู่แล้วที่พระเจ้าได้ทรงตรัสรู้ วันพญาวันนี่ถือว่าเป็นวันใหญ่ แล้วก็ทุกคน ก็จะว่างการว่างงานก็มารวมกลุ่มกันที่วัด
มารวมกันแล้วก็มาเป็นคณะเป็นหมู่
ก็ถือว่าเป็นวันที่ใหญ่ที่สุดของวันวันทั้งหลายของสำหรับภาคเหนือเขา
นอกจากนี้ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะมีกิจกรรมสงกรานในวัดแม่หอยเงินค่ะ
โดยทำการประกวดลำวงย้อนยุคซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในชุมชน
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีส่วนร่วมที่สำคัญถือเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งด้วยนะคะ
ด้วยการประยุกต์ท่ารำวงมาตรฐานเรียกได้ว่าสร้างทั้งความสนุกสนาน
สุขภาพแข็งแรงและเกิดความสามัคคีในชุมชนค่ะ
ส่งเสริมกิจกรรมค่ะการออกกำลังกายด้วยนะคะ
แล้วก็ส่งเสริมให้มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะบ้างนะคะ
ชาวบ้านชอบเพราะว่าเป็นการส่งเสริมของการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งของชุมชน
เพราะว่า เพราะว่าเราจะส่งเสริมในเรื่องของเพลงรำวงย้อนยุคซึ่ง
ซึ่งมีท่ารำแต่ละท่าเรานำมาใช้ประกอบในเพลงแต่ละเพลง
ไม่ว่าเพลงจังหวะช่าเพลงจังหวะลุมบ้าต่าง
เราก็นำมาใช้ในประกอบเป็นเพลงของเพลงรำวงย้อนยุค
และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดนะคะ
คือทีมที่ชนะการประกวดลำวงย้อนยุคนั่นเองค่ะ
ทีมนี้มีทีมมีชื่อทีมนะคะว่าทีมแม่แตงร่มใบค่ะ
ที่มาในชุดเสื้อลายดอกสีสันสดใสนะคะ
และจังหวะลีลาก็เรียกได้ว่าสวยงามนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นการรำก่อนที่จะเริ่มลำวงย้อนยุคนะคะ
โดยเกณฑ์การตัดสินค่ะที่กรรมการให้ทีมนี้ชนะ
นั่นก็ประกอบไปด้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะ
ตามเกณฑ์ที่กรรมการกำหนดรวมไปถึงจังหวะ
และก็ชุดที่ใส่แต่งตัวด้วยนะคะ
ก็เลยคว้าชัยชนะไปคลองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าบรรยากาศที่นี่ก็เต็มไปด้วย

เพราะในช่วงประมาณสองทุ่มนะคะ
ก็จะมีการจอยซอด้วยค่ะ

ในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ก็จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานด้วยค่ะรพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดแม่ฮ้อยเงินจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณครับคุณรพีพันธ์ครับเป็นยังไงครับบรรยากาศโอ้โหนั่น คือรำวงย้อนยุค ค่ะ